แต่ว่ายุคนี้เป็นยุคดิจิทัลข้อมูลสถิติถือว่าเป็นขุมทรัพย์สำคัญ
ที่มีทั้งประโยชน์แล้วก็เป็นเรื่องใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิดครับ
และเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเราทุกคน
ไม่ว่าคุณจะมีบทบาทหรือว่าทำหน้าที่ใดก็ตาม
ทีนี้จะมีธุรกิจของตัวเองหรือว่าคุณจะอยู่ในหน่วยงานภาครัฐเป็นนักวิชาการหรือว่าเป็นประชาชนทั่วไป
ข้อมูลสถิตินั้นมันเกี่ยวข้องและสำคัญกับทุกท่านอย่างไร
ไปหาคำตอบพร้อมกันจากสกู๊ปพิเศษเช่นนี้จากสำนักงานสถิติแห่งชาติครับ

ถึงคำนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับ
ตัวเลขเยอะๆป่ะครับ กราฟงงๆอะครับ นึกไม่ออกเหมือนกันค่ะ
ดูเผินๆอาจจะดูซับซ้อน เข้าใจยาก และเป็นเรื่องไกลตัว
แต่ความจริงแล้วข้อมูลสถิติใกล้ตัวกว่าที่ทุกคนคิดครับ
ยกตัวอย่างกับสถานการณ์ปัจจุบันที่เรามักตั้งคำถามว่า
ยอดผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า มีจำนวนเท่าไหร่
แล้วพอเกิดโควิด สิบเก้า ธุรกิจท่องเที่ยวมีผลกระทบอย่างไร

หรือเรื่องที่ต้องตัดสินใจในระดับบุคคล
ข้อมูลสถิติที่ดีจะช่วยให้ทุกคนหาคำตอบได้ครับ
ภาครัฐสามารถใช้ข้อมูลสถิติ
เพื่อเป็นเครื่องมือในการบริหารและพัฒนาประเทศ
ใช้เป็นแนวทางในการจัดทำแผนงาน
กำหนดนโยบายหรือแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้ประชาชนอย่างตรงจุด
รวมไปถึงวางแผนและคาดการณ์ถึงแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงในอนาคต
ภาคเอกชนต้องอาศัยข้อมูลสถิติในการวางแผนงานอย่างรอบคอบและรอบด้าน
ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนด้านการผลิต การตลาด การโฆษณา การกำหนดราคาสินค้า
ไปจนถึงการกระจายสินค้าสู่ผู้บริโภค
เพื่อเพิ่มโอกาสในการดำเนินธุรกิจให้ประสบผลสำเร็จมากที่สุด
และลดความเสี่ยงในการดำเนินธุรกิจนั่นเองครับ
ส่วนภาคประชาชนอย่างเราๆ ก็สามารถใช้ข้อมูลสถิติในการตัดสินใจ
เพื่อความแม่นยำและเกิดประโยชน์สูงสุด
อย่างเช่น นักเรียนสามารถดูข้อมูลสถิติคะแนนสอบเข้าในปีก่อน
เพื่อตัดสินใจเลือกคณะเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย
หรือผู้ที่กำลังตัดสินใจจะซื้อบ้าน
อาจเปรียบเทียบราคาบ้านของย่านที่จะซื้อ
ว่าราคาพุ่งสูงขึ้นจากในอดีตมากแค่ไหน
เพื่อประเมินความคุ้มค่าในการลงทุนครับ
จะเห็นได้ว่าข้อมูลสถิติเปรียบเสมือนขุมทรัพย์ที่สร้างประโยชน์ต่อทุกภาคส่วน
และเป็นเรื่องใกล้ตัวกว่าที่ทุกคนคิด

ก็ได้จัดทำข้อมูลสถิติที่มีคุณภาพและมีมาตรฐาน

ข้อมูลดี ประเทศดี ชีวิตดี

ร่วมใจให้ข้อมูลกับสำนักงานสถิติแห่งชาติ